ยังไม่หมดคุณผู้ชมต่อเนื่องไปเลยค่ะ
คนนี้นะคะคู่รักเป๊กนิวค่ะ
เห็นเงียบถูกรางวัลเพียบนะจ๊ะ
นี่นะคะล่าสุดหนุ่มเป๊กเปิดใจกับเรานะคะ
นอกจากตะเวนทำบุญขอลูกแล้วนะคะ
ผลพลอยได้ก็คือตัวเลขปัง

รำที่ไหนเนี่ยเขาชอบลำมากแล้วจะฝัน
แล้วสามีเนี่ยแหละค่ะเป็นคนเก็บฝันแล้วก็มาตีเลขคุณผู้ชม

เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
นอกจากมีงานวันเกิดแล้วเขาไปทำงานช่วงกลางวัน
ปรากฏว่าวันนั้นนะคะเขาทำรายการเกี่ยวกับบ้าน
ก็เลยถามเลขที่บ้านมานะคะรวมไปถึงเลขเด็ด

ตื่นมาถ้าเขาชอบฝันไปก็แบบเอาเอาไอ้ที่เขาฝันลองไป
แบบตีเลขเล่นอะไรอย่างนี้

พวกเรื่องแบบนี้มันอยู่ในฝันได้ไง

ส่วนงวดนี้ หนึ่งธันวายังไงคะ สองเก้า
ก่อนคือไปถ่ายรายการ

แบบผ่านหน้าเราเลยตอนที่เรานั่งพอดี
มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้ดูดิ

แจ๊คถ้าจะส่องเขาขนาดนั้นไม่ยืมโทรศัพท์เขากลับมาบ้าน
จริงมันตรงเลขกับฉันเมื่อคืนไปเชียงรายมาไปงาน

แล้วแต่นะคุณผู้ชมนะเลขมันเยอะไปหน่อยนะ